หม่องทองดี เด็กไร้สัญชาติ อดีตแชมป์เครื่องบินพับกระดาษ
วันนี้ในวัย สิบเก้า ปี เป็นครูฝึกบินโดรน ยังคงไม่ได้สัญชาติ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา